ขออนุญาตนะครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธาน สภาที่เคารพกับผมชาดาไทเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย
ท่านประธานเองก็เคยผ่านการบริหารงานในหลายๆตำแหน่ง ของกระทรวงมานะครับ
ท่านก็ทราบว่า รัฐมนตรีทุกคนนะครับ
เวลาที่มีความคิดต่างๆที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองนั้น
ก็มีความคิดมาแต่มาถึงปั๊บ มาเจอสำนักงบประมาณ
มาเจอสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเกิดอะไรขึ้นครับ
แต่งบประมาณที่สำนักงบประมาณและสภาพัฒน์ดำเนินการในปีนี้
ผมถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน
ทำไมผมถึงกล่าวอย่างนั้นครับ เพราะว่าในสถานการณ์โควิดนั้น
สำนักงบประมาณตัด งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข
ลงแทบทุกกรม และแทบทุกส่วน สถานการณ์โควิดนั้น
คนที่ดูแลพี่น้องประชาชน ก็คือกระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่าจะไปใช้งบกลางหรือ ท่านครับ
มันเป็นเรื่องที่ลำบากครับท่านส่ง ทหารไปรบชายแดน
ไปสู้กับข้าศึก โดยที่ไม่ให้อาวุธไป ไม่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไป

เดี๋ยวท่านจะยิงปืนใหญ่ ไปสมทบ แล้วท่านคิดว่าศึกนี้จะชนะเหรอครับ
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
นี่แหละครับการจัดงบประมาณที่ไม่แคร์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
การจัดงบประมาณโดยที่ ไม่ได้นึกว่าคนที่เขาทำงานอยู่นั้น
จะต้องเกิดปัญหาอะไรต่างๆมากมาย
ท่านประธานครับ ในงบ หนึ่งล้านล้านเงินกู้ที่ผ่านมา
มีงบสาธารณสุขอยู่ สี่หมื่น ล้าน ก็ถือว่าน้อยนิด
ปัจจุบันนี้ยังเบิกจ่ายไปเพียงแค่ สองหมื่น ล้าน
แล้วท่านลองคิดดูครับสิ่งที่สำคัญก็คือ
เบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยของแพทย์ หกพัน
กว่าล้านตั้งแต่โควิดรอบแรก
วันนี้ ท่านยังไม่เบิกจ่ายให้เขาอีก
แล้วท่านใจทหารพวกนี้ไปสู้กับข้าศึกอย่างไร
อาวุธก็ไม่มีข้าวก็จะไม่มีกิน

ผมถือว่าสิ่งที่สำคัญนั้น
ท่านทำให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่ทำงานนั้นเกิดความเจ็บปวด

ผมอยากให้สภาพัฒน์หรือสำนักงบประมาณ
ไปโรงพยาบาลของรัฐบ้างว่าทุกวันนี้ยังขาดแคลนอะไร

ท่านตัดแม้แต่งบประมาณของแพทย์ปฐมภูมิ
ซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรง นะครับ
ท่านตัดแล้วตัดทุกหน่วยงานแล้วยังไม่ว่า
แต่งานที่จะบริการประชาชนท่านก็ยังตัดลงอีก

สำนักงบประมาณและสภาพัฒน์นั้นใจดำมาก
ในการฉีดวัคซีนแต่ละครั้ง
ท่านอยู่ที่กรุงเทพไม่เข้าใจปัญหาหรอกครับ
ว่าคนต่างจังหวัดมีปัญหาอะไร
การเดินทางไม่มีรถสาธารณะ

แล้วยังมีคำสั่งให้ไปฉีดที่โรงพยาบาล
พี่น้องประชาชนตามตำบลตามอำเภอต่างๆ

การเดินทางบางคนยากจนไม่มีรถ

แล้วค่าใช้จ่ายในการ ฉีดวัคซีนนั้น

งบประมาณจากส่วนกลางไม่เคยส่งไป
แพทย์ ใช้อะไรครับ
คนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบบาท
แค่เข็มวัคเข็มวัคซีนหนึ่งเข็มนั้นราคาก็สิบบาทแล้วครับ
ประชาชนตีว่าห้าสิบล้านคนก็ห้าร้อยล้าน
ฉีดสองครั้งก็พันกว่าล้าน
ไม่มีการพูดถึงไม่มีการมอง

ไม่ว่าจะเป็นการกักตัวในรีสอร์ทในโรงแรมต่าง
ใช้งบฉุกเฉินของผู้ว่ากับงบของท้องถิ่นทั้งนั้น
วันนี้สภาพัฒน์ ไม่รู้บทบาทและหน้าที่ของตัวเอง

สภาพัฒน์เป็นหน่วยงานที่อยู่ข้างๆ
ที่จะต้องให้คำปรึกษาที่จะต้องให้การชี้แนะ
แต่สภาพัฒน์วันนี้มาเป็นบทบาทของผู้นำมีการ
พิจารณางบประมาณผ่านโดยสภาพัฒน์ท่านเล่นบทบาทหน้าที่ผิดไปแล้ว สภาพัฒน์ต้องเป็นนักสภาของนักวิชาการ

แต่ถ้าทำงานไม่เป็นมาศึกษาได้ครับ
สำนักงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งวิเคราะห์งบประมาณมาหลายเล่ม

ว่าเขาวิเคราะห์งบประมาณอย่างไร

ผมถือว่าสุดยอดและเยี่ยมมาก

ซึ่งวันนี้บทบาทหน้าที่ของท่าน

ก็ยังใช้ไม่หมดอีกมากมาย

ท่านไม่แคร์ผู้ปฏิบัติงานท่านไม่นึกถึงอสมท่านไม่นึกถึงแพทย์ที่อยู่ต่างจังหวัด
ว่าเขาจะทำงานในเรื่องนี้อย่างไร

คล่องแคล่วว่องไวและช่วยกันทำงาน
แต่วันนี้ สภาพัฒน์เองมีบทบาททุกอย่าง

ผมอยากจะบอกว่าให้สภาพัฒน์นั้น
พิจารณาตัวเองและดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองใหม่
ถ้าไม่อย่างนั้นงบประมาณแผ่นดิน
แทนที่ผู้ที่จะวิเคราะห์หรือให้คำแนะนำกับรัฐบาล
ในการดำเนินงานก็กลับเป็นผู้ที่มา
ส่วนพิจารณาเสียเอง ซึ่งไม่ถูกต้อง
ผมเปรียบง่ายๆครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ซึ่งบริหารบ้านเมืองได้เก่งได้ดี

ท่านพลเอกชวลิตมาเป็นนายกเอง

นี่ครับเป็นข้อที่บ่งชี้ให้เห็น

ความดูแลขั้นพื้นฐาน
ท่านต้องดูแลกระทรวงสาธารณสุขก่อน

หรืออุปกรณ์ต่างๆมากมายท่านไม่ให้เลย

ท่านใจดำเกินไปหรือเปล่า

ข้าราชการสาธารณสุขที่อยู่ทั่วประเทศ

วันนี้แม้แต่กระทรวงท่องเที่ยวก็ถูกตัด

คิดว่า ท่านพลเอกประยุทธ์
ท่านถึงท่านถึงได้ตัดงบประมาณ